เมื่อวานนี้เราพูดถึงโบเมลดา
กับผู้หญิงคนไหนก็จะมีผู้จัดการ
โบเมลดานี่ถือเป็นผู้หญิงที่คบได้นานที่สุด
ของมิกแล้วอันนี้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
เหมือนแบบประมาณว่าเหมือนแฟนคลับเขาประมาณว่าแล้วแต่ผู้จัดการจะ
ฉันถึงงงว่าผู้จัดการสั่งได้จริงเหรอสั่งให้จิ้นกับคนนี้สั่งให้รักกับคนนี้สั่งให้เลิกคนนี้
มันมีได้แต่ว่ามันสั่งได้เหรอมีนะมด
นี่ไงนี่วันนี้นั่นเนี่ย นะฮะ เขาก็บอกว่าเนี่ย
ไม่เกี่ยวที่คุณพูดมาทั้งหมดคือเขาบอกว่าผู้หญิงเรียบร้อยแอปแอปถูกเทก็เยอะค่ะ
เรามองว่าผู้ชายไม่เป็นตัวของตัวเองที่ผ่านมาเคยคบใครนานกว่าโบไหมคะ
ตามข่าวไม่มีเลยเพราะผู้ชายต้องคอยฟังคำสั่งผู้จัดการ
ผู้จัดการจะให้คบกับใครจะจิ้นกับใครไม่ได้เกี่ยวกับน้อง
ไม่เชื่อคอยดูต่อไปนะคะปรากฏโมโบเนี่ยก็ลงมาถูกต้องทั้งหมดที่กล่าวมาค่ะ
อืม อืม นะอย่างที่บอกว่าเลิกกับผู้ชายไม่เป็นตัวตัวเอง
ต้องคอยฟังคำสั่งผู้จัดการล่าสุดงานเข้าพี่ปู ครับ
ไม่ใช่พี่ปูของปูเนี่ยแหละผู้จัดการของมิคทองระยะ
หลังจากโพสต์ภาพธนบัตรกองโตพร้อมแคปชั่นว่าเมื่อคืนฝันว่าถูกลอตเตอรี่
นางก็ลงมาอย่างนี้นะแต่ความจริงยังไม่ได้ซื้อจะถูกได้ไง
เดี๋ยวคงต้องหาเงินซื้อก่อน ปรากฏว่าชาวเน็ตนี่นี่นางนางโพสต์รูปนี้ ฮะ
ก็เข้ามาลุมถล่มคอมเมนต์กันรัวอาทิเช่นสรุปได้บังคับนักแสดงในสังกัดไหมคะ
อืมเราคงอยากให้ดาราในสกัดเขาเจอคนที่เขาเองก็พอใจครับ
แถมยังมีดราม่าตอบโต้กันแฟนคลับสองฝ่ายแต่เอาจริงมันบังคับได้จริงเหรอวะ
มันก็มันก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่ บังคับยังไงมันบังคับคือคำสั่งกับ ชี้แนะขอความร่วมมือ
ถูกต้อง แล้วอาจจะบอกเหตุและผลอะไรอย่างนี้นะครับดารา มันไม่เหมือน
แต่ถามว่าพอน้องเขาโตแล้วเขาคงคิดกันได้ แต่แค่อาจจะ เขาคิดกันได้
แต่ถ้าสมัยโบราณอะได้สมัยก่อนเลยอะ เพราะว่าดาราบางคน ไม่แต่ไม่ให้เขาอะ
สมมุติแบบว่าถามว่าเหมือนแบบเขาจะไปมีเมียอย่างเงี้
ไปห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะแต่ถามว่าคนที่แบบว่ากำลังได้เงินได้ทองอยู่
เขาก็ยังไม่ต้องไม่พอใจอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะพระเอกมันจะต้องโสดยังไงก็ต้องโสด
เขาก็จะบอกน้องว่าเบาหน่อยทำอะไรก็ให้อยู่ในกรอบ
อย่าไปอะไรเยอะเดี๋ยวมันมีพอมันมีเรื่องราวเข้ามามันจะควบคุมไม่ได้
ใช่ แล้วดาราบางทีก็ต้องเกรงใจกับผู้จัดการด้วย เขาก็จะแนะนำอย่างนี้แหละ
มันห้ามห้ามได้หรอกแม่ยาก เป็นทำงานเป็นทีมกันอยู่ไง ถูกต้อง แต่ห้ามลมห้ามฝนก็ห้ามไม่ได้อย่างเงี้ย
มันไปกันแล้วเนาะ อย่างคุณแม่อะเอาเขามาผูกมัดไว้ที่บ้านอะเขายังไปเลย
จริง ผู้จัดการผู้จัดการเขายังไปเลยเออมันถึงบอกความรักมันไม่สามารถมาฉันไม่เชื่อว่าปูทำได้อะ ขนาดไม่ใช่ผู้จัดการนี่ขนาดเป็น
แต่หมายถึงว่าไอ้มิกอะคุณมิกเขาก็สนิทกับปูนั่นแหละ
ก็คือเห็นแบบว่าเห็นเวลาไปดูคอนเสิร์ตเอทามเออเขาก็ไปกันสองคนคือ

นั้นเขาก็มีคนเอามาข้อมูลมาแชร์มาแบบมาพูดกันแบบว่า
อย่างเช่นว่ามีการจับสังเกตว่าทำไมชอบใส่เสื้อเหมือนกัน

กับคุณปูกับคุณมิ๊กเนี่ย
บางทีบอกว่าจะขอซื้อของซื้ออะไรก็ต้องไปขออนุญาตด้วยเหรอ